เหล่าศิษยานุสิตเนี่ยยังคงปากหลักนั่งสวดมนต์กัน
ท่ามกลางแดดร้อนอบอ้าวก็ไม่หวั่น
ไม่มีร่มไม่มีเต็นต์ก็ยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
ทั้งที่บริเวณประตูห้าแล้วก็ประตูหก
โดยมีกำลังตำรวจคอยกั้นไม่ให้คนเข้าไปในพื้นที่ค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันเลยนะคะ
กับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ

พระมหานพพรชี้แจงกรณีปรากฏคลิป
ในการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเมื่อวานนี้นะคะว่าเป็นการเข้าใจผิด
และได้เจรจาโดยไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
ด้านตำรวจบางส่วนนะคะก็ขอเจรจากับพระและศิษยานุศิษย์
บริเวณประตูห้าในการเข้าไปค้นพื้นที่อาคารหนึ่งร้อยปีด้านในค่ะ
บรรยากาศที่ประตูห้าวัดพระธรรมกายเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
เข้าเจรจากับพระและศิษยานุสิตที่อยู่ในบริเวณประตูห้า
ให้เปิดทางแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนของสภ.คลองหลวงจำนวนหกนาย
เข้าสำรวจและเก็บข้อมูลในพื้นที่
โดยใช้เวลาเจรจาประมาณสิบนาที
พระและศิษยานุสิตก็ยอมเปิดให้เข้าไปภายใน
ซึ่งตรวจค้นไปแล้วบางส่วนเมื่อวานนี้แต่ยังไม่เสร็จสิ้น
เนื่องจากอาคารดังกล่าวมีหลายชั้น
ทางนี้ตำรวจชุดดังกล่าวเข้าไปประมาณ ยี่สิบ นาที
ก่อนหน้านี้นะคะพระมหานพพรปุญญชโยผู้ช่วยผู้อำนวยการ
สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายก็ระบุนะคะว่า
ภาพรวมการตรวจค้นวัดพระธรรมกายวานนี้เป็นไปด้วยดี
ตามคลิปที่ปรากฏออกมาแต่ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
และมองว่าพระลูกวัดย่อมมีความคิดที่แตกต่างกัน
ซึ่งการทำความเข้าใจต้องใช้เวลา
และยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกหรือไม่
แต่จะพยายามรักษาสถานการณ์ให้ดีที่สุด
พร้อมกันนี้ขอไม่ขอยืนยันนะคะว่าพระธรรมชโยยังอาศัยอยู่ในวัดหรือไม่ค่ะ
ทุกคนเนี่ยมีมีความคิดมีความประสงค์มีความมุ่งหวังแตกต่างกัน
แต่ว่าการทำความเข้าใจต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง
เมื่อวานทางเจ้าหน้าที่ก็เอื้อเฟื้อให้ทางเจ้าหน้าที่ทำความเข้าใจกับพระในวัดเองด้วย
แล้วก็ให้โอกาสกับหลวงพี่ทำความเข้าใจกับพระในวัดนะครับ
ซึ่งเมื่อได้เวลาใช้เวลาทำความเข้าใจกันก็ไม่ได้เกิดอะไรรุนแรงครับ
ช่วงแรกอาจจะไม่เข้าใจกันตอนหลังก็โอเคแล้วเข้าใจกันดี
ในวันนี้จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกไหม เอ่อ
ตอบไม่ได้ครับก็คิดว่าเราก็พยายามดูแลให้ดีที่สุดเนาะว่าไปแบบนั้นดีกว่า
ยังยืนยันไหมคะว่าพระธรรมชโยจะอยู่ในวัด
คือหลวงพี่ไม่เคยยืนยันอะไรเลยนะขอให้ออกมาเป็นข้อแท้จริงดีกว่า
ที่ว่าปรากฏในวันนี้จากการตรวจค้น ครับ
ด้านพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
กล่าวถึงการดูแลความสงบเรียบร้อยพื้นที่วัดพระธรรมกายว่า
การดำเนินการที่ผ่านมายืดหยุ่นมากพอสมควรแล้ว
ซึ่งเวลานี้จำนวนผู้ต่อต้านน้อยลง
จึงอยากขอให้กลุ่มที่สนับสนุนถอยห่างออกมา
และมองย้อนกลับไปถึงสาเหตุของปัญหาที่กระทบกับคนส่วนรวม
จะเข้าใจและเห็นปัญหามากขึ้น
ขออย่าใช้ความเชื่อส่วนตัวให้ใช้เหตุผล
เพราะกฎหมู่ต้องไม่อยู่เหนือกฎหมาย
และทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน

พระธรรมชโยยังอยู่ภายในวัดพระธรรมกายหรือไม่
โดยจะทราบชัดเจนภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ซึ่งหากไม่พบก็ต้องเร่งตามหาตามกระบวนการต่อไปในพื้นที่
ที่คาดว่าจะมีการหลบหนีค่ะ

เข้าตรวจค้นทางประตูสี่นะคะและตรวจค้นในโซน C นะคะพื้นที่ สองพัน ไร่โดยเข้าตรวจค้นในประตูเจ็ดรพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ